สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับภาพแสงอาทิตย์ยามเช้านะครับกับทิวภูเขาอันแสนสวยงามที่นักท่องเที่ยวหลายคนนะครับเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศยามเช้าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยวันสองวันนี้เรายังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นๆกันอยู่นะครับในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแต่ว่าตั้งแต่
วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับทั้งเรื่องของฝนทั้งเรื่องของลมหนาวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเรามาติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือหย่อมฝนหย่อมหนึ่งนะครับที่ก่อตัวในบริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับว่าหย่อมฝนหย่อมนี้จะสามารถพัฒนาความรุนแรงความเร็วลมได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าจะถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญทีเดียว
ตอนบนก็อาจจะมีฝนตกอยู่บ้างนะครับแต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
ใครที่จะเดินทางกลับมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
หรือว่าเดินทางตามจุดต่างโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบน
ต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะมีสายหมอกเกิดขึ้น
หลายจุดหลายพื้นที่นะครับเพราะว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับ
บริเวณความกดอากาศสูงที่ในช่วงตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดต่อเนื่องมา
จนถึงวันที่สองเนี่ยนะครับมีการอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับความชื้นก็จะเข้ามาแทนที่นะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้น
สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
คลื่นลมก็จะค่อยสงบลง
ก่อนที่ลมหนาวจะกลับมาเยือนเราอีกครั้งหนึ่งช่วงวันที่แปดวันที่เก้า
ครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ
จากการตรวจสอบหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอยู่
ซึ่งภาคเหนือจะได้เจอกับอากาศหนาวไปถึงประมาณวันที่สี่
หลังจากนั้นก็จะค่อยอุ่นขึ้น
ช่วงสี่ถึงเจ็ดจะสูงขึ้นประมาณหนึ่งสามองศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศา สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
อีสานตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
อุณหภูมินั้นจะสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศาครับสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ภาคกลางตั้งแต่วันที่สี่เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ด
อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศา สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ

วันนี้เช้ายังคงได้สัมผัสลมเย็นบ้างนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันที่สี่ไปจนถึงวันที่เจ็ดนะครับ
อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ทะเลคลื่นสูงประมาณ๑๒เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
พบว่าตอนนี้โอกาสเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบถึงหกสิบ

สี่ถึงเจ็ดนะครับโอกาสการเกิดฝนลดลงนะครับ
เหลือเพียงแค่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นนะครับ

บริเวณดังกล่าวครับมีฝนฟ้าขนอง
อยู่ที่ประมาณ๑๒๐๓๐ของพื้นที่นะครับทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับช่วงวันที่ สี่ถึงหก อุณหภูมิ
ก็จะทำให้อุณหภูมินั้นสูงขึ้นประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง

ทั้งเรื่องของฝนทั้งเรื่องของหมอกที่จะลงก็ถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญที่
มีผลต่อการใช้รถใช้ถนนนะครับดังนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป